คุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์นี้กลายเป็นเหตุการณ์สลดเลยอะ
แม่อายุจะแปดสิบแล้วแล้วก็ลูกห้าสิบห้ารวมถึงหลานสาวห้าขวบค่ะ
ก็มาด้วยกันนั่นแหละขับรถกระบะเตรียมแล้วจะไปขายข้าวที่ตลาดใช่ไหม
แต่ปรากฏเหตุการณ์นี้เกิดเหตุเป็นรถเสียหลักตกน้ำ
แล้วกลายเป็นว่าเสียชีวิตหมดเลยนะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นภาพนี้บีบหัวใจมากนะ
แม่เนี่ยร่ำไห้เลยค่ะเพราะว่าเห็นว่าร่างที่นอนและผ้าขาวคลุมอยู่ตรงนั้นน่ะ
คือลูกสาววัยห้าขวบจมน้ำเสียชีวิตน่ะ
นี่กู้ภัยกับชุดประดาน้ำเนี่ยนะคะ

ก็คือนางสุขใจอายุห้าสิบห้าปี

ก็มีแม่ของเธอด้วยคือนางสมจิตอายุเจ็ดสิบเก้าปี
นั่งอยู่เบาะข้างคนขับเลย

เป็นหลานสาวหลานสาวเด็กหญิงสุชาวดี

เจ้าหน้าที่เอาศพขึ้นมาจากสระน้ำ
ของบ้านหนองบัวรีอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติของโคราชนะคะสระตรงนั้นมันลึกมากนะ
ห้าเมตรนะคุณผู้ชมแล้วเขาต้องใช้รถชักลากดึงกระบะคันที่จมน้ำอะ
กว่าจะเอากระบะขึ้นมาได้ทุลักทุเลเลยค่ะ
แล้วศพทั้งสามอยู่ในรถคันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสองครึ่งที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ฝั่งญาติของคนตายเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตัวนางสุขใจคนขับเนี่ย
กับแม่แล้วก็หลานห้าขวบเนี่ยขับกระบะคันนี้จะเอากับข้าว
เอากับข้าวไปขายที่ตลาดเมื่อตอนเช้ามืดนะคะโอ้ยช่วยกันทำมานะ
จะเอาไปขายขับรถออกจากบ้านมาตั้งแต่ตีสองขับได้ไม่ไกลอะ
คนเห็นเลยบอกว่ารถคันนี้เสียหลักพุ่งตกลงไปในสระน้ำแล้วน้ำมันลึกมากห้าเมตรนะคะ
เห็นฟองอากาศนะบุ๋งบุ๋งบุ๋งบุ๋งถามว่ามีใครไปช่วยไหมอะ
ไม่มีใครไปช่วยได้เลยค่ะก็เลยต้องรีบโทรบอกเจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่มาช่วย
แต่พอเจ้าหน้าที่มาถึงก็ไม่ทันแล้วรถทั้งคันจมมิดลงไปเลยนะคะ
แล้วตอนนี้ถามว่ามันเกิดเหตุอะไรทำไมกระบะถึงพุ่งตกน้ำ
นอนไม่เพียงพอมีอะไรตัดหน้ารถหรือเกิดเหตุจากอะไร
ตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุนะคะแต่เจ้าหน้าที่คาดการณ์ไว้เบื้องต้นเป็นไปได้ไหม
คนขับเองน่ะตัวของนางสุขใจน่ะอาจจะเหนื่อยล้าหลับในหรือเปล่า
คุมรถไม่ได้จนเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าแต่ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
มีการตรวจสอบเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะคะ ค่ะ อืมเสียใจด้วยนะคะ